ลูกโตเป็นนุ่มแล้วก็จริงจนหลายคนมองว่า
เวลาถ่ายรูปด้วยกันทีคิดว่าเป็นคู่รักนะ
สำหรับพี่มาช่ากับน้องกายนั่นเองนะคะ

คือมันดูเหมือนแบบเป็นคู่รักไปออกเดท
แต่ย้ำอีกทีนะคะคุณแม่คุณลูกนะจ๊ะ

เมื่อไหร่นะคะจะได้เห็นผลงานในวงการบันเทิงกันอีกสักที

รวมไปถึงขอถามไปถึงเรื่องสาวของน้องกายด้วยดีกว่า
ลูกหล่อขนาดนี้นะคะตอนนี้มีใครเข้ามาครอบครองหัวใจอยู่หรือเปล่า

ไปฟังเลยค่ะคุณแม่เขาแซ่บจริงเลย

มันก็มีหลายช่องอะนะคะคือตอนนี้เขาก็ติดต่อมาไม่ห่วงค่ะเขาไม่ใช่ว่าเขาโตแล้วแล้วก็กายเขาก็ไม่ใช่คนที่เจ้าชู้นะคะคือเขาก็แบบถ้าเขาจะชอบใคร
แล้วเขาก็จะชอบจริง เขาก็โตมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปควบคุมทุกอย่าง เอาถึงจุดที่เขา
อยากจะมาปรึกษาเราแล้วเราค่อยว่ากัน กับคนที่เขาพามาแนะนำตอนนี้ผ่านในสายตาของตัว ผ่านค่ะ ยิ้มเลย
ก็รู้สึกดีครับก็รู้สึก
รู้สึกดีครับรู้สึกดีรู้สึกดีมาก

ถ้าคุณแม่โอเคทุกอย่างก็โอเคแหละ